แม่ของเด็กชายวัยสิบสองปีที่อุบลรัชธานีได้ออกมาร้องขอความเป็นธรรม
หลังจากที่ลูกชายถูกไฟช็อตจนเสียชีวิต
ในพื้นที่เก็บของกลางไม้พยูงในอุทยานแห่งชาติภูจองนางยอยนะครับ

ทำให้เครื่องตัดไฟรั้วไฟฟ้าไม่ทำงาน
และที่ผ่านมาก็มีคนเข้าไปลักลอบขโมยของกลางไม้พยูงอยู่บ่อยนะครับ

นี่คือสภาพศพของเด็กชายวัยเพียงสิบสองปี

สาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการถูกไฟฟ้าช็อตจากรั้วไฟฟ้าเพื่อป้องกันขโมย
หลังเด็กชายดังกล่าวพร้อมเพื่อนรวมสามคน
เข้าไปในพื้นที่ใช้เก็บของกลางเป็นไม้พยุง
ภายในอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งเหตุการณ์นี้ผู้เป็นแม่อย่างนางอุไลทันวิมา
หัวใจถึงกับสลายหลังเห็นสภาพศพของลูกชาย
ที่ต้องจากไปก่อนวัยอันควร
แต่เหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่การถูกไฟฟ้าช็อตธรรมดา
เพราะผู้เป็นแม่เกิดสงสัยว่ารอยช้ำตามลำตัวเป็นไปได้หรือไม่
ลูกชายอาจถูกซ้อมก่อนเสียชีวิต
รวมทั้งตั้งคำถามต่อเจ้าหน้าที่อุทยานว่า
ทำไมเจ้าหน้าที่ต้องล้อมรั้วไฟฟ้าแทนการใช้ยามดูแลของกลาง
โดยตัวเธอทำการร้องเรียนไปยังสื่อต่าง
รวมทั้งเข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
โดยผู้เป็นแม่ของเด็กชายที่เสียชีวิตย้อนเหตุการณ์ให้ฟังว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา

ลูกชายพร้อมเพื่อนในหมู่บ้านที่วัยใกล้เคียงกันจำนวนสามคน
ชักชวนกันขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวเล่น
และมุดเข้าไปในรั้วที่เจ้าหน้าที่ใช้เก็บของกลาง

พบว่ามีการปล่อยกระแสไฟฟ้าไว้รอบกองไม้พยุงที่ยึดไว้เป็นของกลาง

ซึ่งเพื่อนรุ่นพี่ที่ไปด้วยกันพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือ
แต่ก็ถูกไฟดูดตามไปด้วย
ระหว่างนั้นยามที่อยู่ด้านหน้าได้สาดไฟมาที่กองไม้พยุง
เพื่อนที่ไปด้วยได้สลัดออกจากการถูกไฟดูด
จึงรีบวิ่งหนีออกมาด้วยความตกใจ
โดยทิ้งลูกชายของเธอไว้ในที่เกิดเหตุ
ก่อนวิ่งหลบหนีออกมาโดยไม่ได้แจ้งให้ใครทราบ
กระทั่งบ่ายวันรุ่งขึ้นพบว่า
ลูกชายเสียชีวิตอยู่ข้างกองไม้พยูง

มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ของอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย

ขอจ่ายเงินช่วยเหลือจำนวน เก้าหมื่น บาท
แต่ทางครอบครัวเห็นว่าน้อยเกินไป

และได้เข้าแจ้งความให้พนักงานสอบสวน

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์

คืนวันเกิดเหตุเป็นคืนฝนตก

ส่วนที่ต้องใช้รั้วไฟฟ้าแทนคนเฝ้า

ป้องกันการลักลอบการทำผิดกฎหมาย
เผยว่าที่ใช้รั้วไฟฟ้าในช่วงกลางคืน

ส่วนเรื่องการเยียวยาผู้เสียชีวิต
เบื้องต้นได้ช่วยเหลือค่าทำศพไป สามหมื่น บาท
ซึ่งแม่ของผู้เสียชีวิตก็รับไป

ทางเจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้ตามหลักมนุษยธรรม

แต่จะขอรับมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ทางเราจึงทำอะไรไม่ได้

เสวกพลทันผู้กำกับการสพนาจลวย

พนักงานสอบสวนได้เรียกตัวเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ที่ทำหน้าที่ยามในคืนวันเกิดเหตุสองคน
เข้ามารับทราบข้อหาไม่ได้เจตนาฆ่า
แต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ขณะเดียวกันนายสมบัติเสงสาวแห
หัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานภูจองนายอยหกแก้งเรือง
ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับเด็กที่เสียชีวิตและเพื่อน
ข้อหาร่วมกันบุกรุกและร่วมกันพยายามลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเช่นกัน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน